เกริ่นไว้ว่าเกิดเหตุไฟไหม้

ไม่ใกล้แล้วนะคุณนะเพราะ
อาคารที่เกิดเพลิงไหม้คือสถานทูตเลย

รับแจ้งจากสายด่วนว่าเกิดเหตุ
เพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนซอยสายทอนหนึ่ง

ลงพื้นที่ตรวจสอบครับในที่เกิดเหตุ
พบเพลิงกำลังลุกไหม้อาคารสองชั้นนะครับ

ตั้งอยู่กับติดกับสารทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยนะครับ
ปัจจุบันไม่มีผู้พักอาศัยหรือทำงานอยู่ด้านในนะครับ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเพลิงกำลังลุกไหม้ชั้นบน
เจ้าหน้าที่ต้องใช้รถดับเพลิงถึงห้าคันระดมฉีดน้ำ
สกัดกั้นจากด้านนอกรั้วนานถึงสิบห้านาทีนะครับ
กระทั่งเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงได้
เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
นักข่าวของเราเดินทางไปถึงเจ้าหน้าที่ก็สามารถทำการดับเพลิงได้แล้ว

คืออาคารคณะที่ปรึกษาทางการทหารสหรัฐประจำประเทศไทย
มีรั้วติดกับสถานเอกอัครราชทูตเยอรมนีนะครับ
เบื้องต้นที่รายงานออกมานะฮะตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
สถานทูตเยอรมนีตกลงแล้วไม่ได้รับความเสียหาย
อาคารแม้จะติดกันก็ตามนะครับ
นักข่าวได้คุยกับอาสาสมัครบรรเทาสารภัยฮะ
คุณจิรพงศ์อริยวงพิทักษ์

ไฟมันเริ่มไหม้มาจากห้องชั้นสอง
โดยไฟลุกลามที่ปล่องแอร์แล้วก็ฝ้าเพดาน
ซึ่งบริเวณนี้จะมีห้องประชุมเล็ก
ส่วนความเสียหายจะมีแค่ชั้นบนที่เป็นหลังคานะครับ
รวมทั้งเรื่องของระบบไฟแล้วก็ระบบแอร์

น่าจะเสียหายสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอาคารนี้
และช่วงที่เกิดเพลิงไหม้ก็ไม่มีคนอยู่ในอาคารนะครับ
จึงไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
แค่ห้องนี้ห้องเดียวคือเขาเขาแยกตึกไว้ก็คือตึกนี้ตึกเดียวแต่แต่ไม่ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของของของตึกครับ ปกติห้องนี้เท่าที่สอบถามเป็นห้องอะไรอะคะพี่ เป็นห้องประชุมครับ
มีโปรเจคเตอร์มีเก้าอี้วาง สรุปอีกทีนะฮะเป็นอาคารที่อยู่ติดกับสถานทูตเยอรมนีนะฮะ
ก็ไม่ใช่อาคารของสถานทูตโดยตรงนะครับ
เพลิงไม่ได้ลุกลามไปติดที่สถานทูตนะฮะ